กันมากว่าห้าปีแล้วหลายคนลุ้นเหลือเกินว่า
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลยนี่
คุณผู้ชมคบกันมานานจนฝ่ายหญิงเนี่ยเอ่ยปากเลยนะว่าเนี่ยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะจะยก
ขันหมากไปสู่ขอฝ่ายชายมันซะเลย นี่เป็นผู้หญิงสมัยใหม่มันต้องประมาณนี้แหละ ล่าสุดเรามีโอกาสได้เจอแกงส้มธนทัศน์ก็เลยต้องถามเรื่องนี้ซะหน่อยว่ามันยังไง เออ ค่ะ
หนุ่มแกงส้มเขาก็ตอบมาแบบแมนตรงเลยว่า
พี่จ๋าไม่แน่นะไม่แน่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะครับ
ไม่ต้องรอให้ดาวถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้อ้าวไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ผมก็จะบอกว่าจริงแล้วอาจจะไม่ต้องรอถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้
หมายความว่า
จะบอกว่าจริงแล้วเรื่องนี้ครับมันเราก็มีวางแผนคุยกันไว้บ้าง
ลุ้นครับปีนี้ลุ้นครับปีนี้มีลุ้นครับ
ยังไม่ถึงขั้นว่าจะไปดูเลิกดูยาวอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าเอาจริงผมว่ามันเป็นเรื่องของความพร้อมหลายอย่างแล้วกัน
เขาก็อยากมีลูกเราเราก็เคยคุยกันเรื่องนี้นะว่าหมาย
ถึงว่าถ้าแบบเออแอสแบบเออคุณกับผมเนี่ยแบบคิดยังไงเรื่องนี้อะไร
ซึ่งเราก็มีความเห็นที่ค่อนข้างตรงกันว่า
ถ้าเราพร้อมถ้าวันหนึ่งเราแต่งงานกัน
ถ้าเราพร้อมมันก็เราก็อยากมีนะอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งเขาก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเริ่มหาข้อมูลเรื่องการฝากไข่ด้วย
รู้สึกว่าสองคนนี้เขาก็ยังแบบว่ายังทำงานต่อไปยังได้อยู่นะ
เก็บเงินก่อนก็แล้วกันก็อย่าไปกดดันเนาะนะคะ
แต่ด้วยความเป็นห่วงกันจริง ๆ นะคะ เออเห็นคู่นี้น่ารักดีอะไปต่อ